คุณผู้ชมคะมาดูสถานการณ์ในต่างประเทศกันต่อเลยนะคะ
มีเหตุยิงกันในคอนเสิร์ตที่สหรัฐอเมริกาด้วย
เป็นคอนเสิร์ตของนักร้องเพลงแรปชื่อดัง
เหตุการณ์ครั้งนี้ค่ะทำให้มีผู้เสียชีวิตไปหนึ่งคนนะคะ
แล้วก็บาดเจ็บอีกสามคนค่ะ
ส่วนทางด้านของตัวนักร้องชื่อดังนั้นไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด
เวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้า นาทีตามเวลาในท้องถิ่นของสหรัฐนั้น
ก็ได้เกิดเหตุยิงกันบริเวณชั้น สาม ของสถานที่จัดคอนเสิร์ต
ทำให้ตัวเขานั้นยังไม่ได้รับบาดเจ็บใด
ตำรวจเปิดเผยว่ามีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้หนึ่งคน
เป็นชายวัยสามสิบสามปีถูกยิงเข้าที่ท้องบาดเจ็บสาหัส
และไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
นอกจากนี้ยังมีผู้บาดเจ็บอีกสามคน
หนึ่งในนั้นเป็นชายวัยสามสิบสี่ปีถูกยิงเข้าที่หน้าอก

ส่วนผู้บาดเจ็บอีกหนึ่งคนเป็นชายหนึ่งคนหญิงหนึ่งคนถูกยิงที่ขา
ผู้หญิงที่อยู่ในเหตุการณ์คนนึงบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเธอเห็นกลุ่มคนสองกลุ่มทะเลาะกันอย่างรุนแรง
จากนั้นเธอก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่นั่งข้างเธอถูกยิง
และมีผู้ชายรีบเข้ามาช่วยเหลือพาหญิงคนดังกล่าวออกไป
จากนั้นก็ยังได้ยินเสียงปืนอย่างต่อเนื่องอีกประมาณ สองถึงสาม นาที
ขณะที่กลุ่มผู้ชมก็แตกตื่นพากันวิ่งหนีกันออกไปแล้วนะคะ
นอกจากนี้หนึ่งในผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ยังเปิดเผยด้วยว่า
สถานที่จัดแสดงคอนเสิร์ตแห่งนี้มีอุปกรณ์สำหรับตรวจจับโลหะ
แต่ในช่วงก่อนเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ทำงานค่อนข้างหละหลวม
ไม่ได้มีการตรวจค้นร่างกายหรือว่าบัตรประจำตัวของผู้มาร่วมงานค่ะ
ซึ่งตอนนี้ตำรวจยังไม่สามารถระบุตัวคนร้ายได้